ขอพรแล้วจากดวงจันทร์แล้วยังไม่รู้ว่าจะสมหวังยังไง
ขอพรในวัดกันดีกว่าเพราะว่าที่วัดแห่งนี้นะคะ
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากจริงค่ะอยู่ที่ไหนยังไงตามไปเลยค่ะ
นี่เลย ไปค่ะคุณผู้ชมโอ้โหประชาชนจำนวนมากนะ
เขาแห่แหนกันไปนะคะแปลว่าที่นี่ต้องศักดิ์สิทธิ์มากจริง
ที่นี่คือวัดละหารไร่ค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
บรรยากาศเรียกว่าคึกคักมากประชาชนผู้ที่ศรัทธาเนี่ย
แห่กันมาไหว้พระมาปิดทองมาลอดท้องช้าง
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
วัดนี้ถือว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองระยองเลยนะคะ
ที่สำคัญยังเป็นวัดที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ทิม
พระเกจิชื่อดังที่เขาว่ากันว่าองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ

ถึงแม้ว่าองค์หลวงปู่ทิมนะคะจะมรณภาพไปแล้วกว่าสี่สิบสี่ปีนะคะ
แต่ลูกศิษย์ลูกหาเหล่าบรรดาประชาชนก็ยังคงเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
เพราะเชื่อในตำนานเรื่องมหัศจรรย์ต่างที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง
สำหรับหลวงปู่ทิมนะคะถือเป็นพระนักปฏิบัติที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณงามความดีนะคะ
อีกทั้งท่านยังมีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคลด้วย เชื่อกันว่าถ้าหากผู้ใดได้บูชา
จะทำให้เป็นที่ยอมรับมีเมตตามหานิยมถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะ
ใครมีโอกาสไปที่จังหวัดระยองนะคะ
ก็อย่าลืมไปขอพรไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ
ไปกราบไห้หลวงปู่ทิมที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแบบนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ